ของโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดพระนครศรีอุทิยา
มีรุ่นพี่ค่ะเป็นนักเรียนชายชั้นม๒
ทำร้ายร่างกายรุ่นน้องที่เป็นนักเรียนชายชั้นม๑

มีคนยืนอยู่หน้าห้องมีคนส่งเสียงเชียร์

เพื่อนของเด็กรุ่นน้องที่บาดเจ็บ

ตามคลิปนี้นะคะคือรุ่นน้องที่เป็นนักเรียนชายชั้นมหนึ่งเนี่ยถูกรุ่นพี่ชั้นมสอง
ชกหน้า นี่แล้วน้องเขาเซไปแล้วโดนชกซ้ำอีกจนล้มไปเลือดกำเดาไหลนะคะ
เพื่อนของน้องที่เจ็บเนี่ยก็ต้องพาไปหาหมอที่ห้องพยาบาลครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบเอ็ดโมงนะคะเมื่อวานนี้ในห้องเรียนชั้นมหนึ่งทับสี่
โรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอเสนาจังหวัดพระนครสิทธิยา
น้องคนเจ็บเนี่ยขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะน้องนัทอยู่มหนึ่ง
คู่กรณีคือน้องแตมนามสมมุติเหมือนกันอยู่มสอง
ทีมข่าวของเราไปที่บ้านของน้องนัทที่อยู่มหนึ่งที่เป็นคนเจ็บอะค่ะ
วันนี้ไม่ไปโรงเรียนนะน้องนัทคือหน้าเนี่ยบวมปูดเลยนะคะ
แล้วน้องก็บอกกับทีมข่าวของเราว่าโอ้โหกกหูเนี่ยปวดมาก ครับ
วันเกิดเหตุถูกรุ่นพี่ชั้นมสองและมสามด้วยนะคะ
ประมาณห้าคนเรียกขึ้นไปคุยในห้องเรียนแล้วก็ท้าต่อยกัน
นัทบอกว่าผมก็พยายามปฏิเสธแล้วไม่อยากจะมีเรื่อง
แต่รุ่นพี่ชั้นมสามยุให้ในแตมชั้นมสองต่อยน้องนัท

น้องนัทบอกผมนี่ร่วงลงไปกองกับพื้นเลย
เลือดกำเดาไหลนะคะเพื่อนต้องพาไปส่งห้องพยาบาล
คุณแม่ของน้องนัทนะคะคุณแม่เนี่ยอายุยี่สิบเก้า
คุณแม่บอกว่าตอนเกิดเหตุเพื่อนของลูกโทรศัพท์มาบอกว่าลูกถูกรุ่นพี่ต่อย
แม่บอกตอนแรกเลยก็ไม่ได้คิดอะไรมากคิดว่าก็เด็กคงคำเมนต์กันตามภาษาเด็ก
แล้วลูกเองก็ไม่ได้เล่าอะไรให้แม่ฟังแต่แม่บอกว่าพอมาเห็นในคลิปเท่านั้นแหละ
ก็เลยต้องไปถามลูกว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เพราะว่าเป็นห่วงลูกไงคะ
ลูกเพิ่งจะเข้าเรียนที่โรงเรียนนี้ไม่ถึงเดือนแล้วก็มาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้
กลายเป็นว่าตอนนี้ลูกไม่กล้าไปโรงเรียนแล้วอะค่ะ
ใช่อันนี้ห่วงเพราะตอนแรกไม่คิดอะไรจริงเพราะว่าเราก็ลูกเราก็ผู้ชายเนอะ
แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นทั่วไป
คือเราห่วงสภาพจิตใจลูกไงเพราะว่าเห็นว่าเพิ่งจะเข้าที่นี่เป็นปีแรกเพิ่งจะได้ไปเรียน
ถามว่าห่วงไหมก็ห่วงแต่ก็คือเราเราเลี้ยงแบบถามว่าก็ปล่อยอะ ค่ะ
ถ้าเขาคือเขาทะเลาะกันอย่างนี้เราเราเข้าใจไงเป็นลูกผู้ชายมันก็ต้องมีบ้างแต่ไม่คิดว่าจะอย่างนี้
พอเกิดเหตุการณ์ขึ้นแบบนี้นะคะผู้อำนวยการโรงเรียนครูประจำชั้นบอกว่าเดี๋ยวจะตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็จะต้องมีการเชิญผู้ปกครองและทั้งสองฝ่ายมาคุยกันมาถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่แล้วก็มาปรับความเข้าใจกันด้วยนะคะ
แต่คำถามก็คือเหตุการณ์เกิดขึ้นในห้องเรียนช่วงสิบเอ็ดโมงแล้วคุณครูอยู่ที่ไหนกัน
เพราะว่าตามคลิปเนี่ยเด็กนักเรียนก็มายืนมุงกันหน้าห้องเยอะแล้วเสียงเชียร์ก็ดังนะคะแล้วก็ตีกันอย่างนั้นอะ